ดูเรื่องของคุณตาจรูนหรือว่าคุณตาซาเล้งนะคะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนนั้นสลดใจเหมือนกัน
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็คาดหวังว่าคุณตาจะดีขึ้น
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วคุณตาก็เสียชีวิต
บรรยากาศที่จัดงานศพก็โศกเศร้า

เตะตาซาเล้งดับเพิ่มข้อหาจอร์ดแข้งพิฆาต
เจ้าตัวปฏิเสธทันควันยื่น หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทประกันตัว
ส่วนหมอชี้ปมตายไม่เกี่ยวนะฮะ
ดูรายละเอียดเรื่องของคุณตาซาเล้งที่เสียชีวิตนะครับ
ไปไล่เรียงจากเรื่องของบรรยากาศของการจัดพิธีศพเนี่ยนะคะ
บรรยากาศของการจัดงานก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ซึ่งทางครอบครัวของนายจรูนมีพันธ์
ได้ไปรับศพนายจรูนที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
หลังจากที่โรงพยาบาลราชวิถีส่งร่างมาชนสูตรพลิกศพอย่างละเอียดค่ะ
นั้นได้สรุปสาเหตุของการเสียชีวิตนะคะว่า
การตายของนายจรูนเกิดจากริ่มเลือดภายในเส้นเลือดดำขังขาซ้าย
ริ่มเลือดอุดตันภายในเส้นเลือดแดงใหญ่ของปอดข้างขวา
เนื่องจากนอนอยู่เฉยบนเตียงโดยขาไม่ได้ขยับ
จึงเกิดแผลกดทับส่งผลให้การไหลเวียนของเลือด
โดยเฉพาะเส้นเลือดดำบริเวณน่องไหลเวียนช้าหรือหยุดนิ่ง
ริ่มเลือดภายในหลอดเลือดดำ
ต่อมาริ่มเลือดหลุดไหลเข้าไปตามกระแสเลือดไปสู่ปอด
ทำให้เส้นเลือดที่ปอดอุดตันเกิดอาการปอดขาดเลือดไปเลี้ยง
ทำให้การทำงานของปอดและการหายใจล้มเหลวจนถึงแก่ความตาย
ซึ่งเป็นภาวะเพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ
ครับสรุปก็คือเรื่องของขาของคุณตาที่ไม่ได้ขยับเลยนะฮะ
หลังจากที่อาการสุดหนักแล้วก็กลับมาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
พอขาไม่ได้ขยับก็เกิดแผลกดทับ
พอแผลกดทับก็ส่งผลต่อการไหลเวียนของเลือด
ไหลไม่ดีก็เป็นริ่มเลือดแล้วก็ไปอุดตันตามต่าง
จนกระทั่งไปอุดตันที่ปอด
ค่ะก็ทำให้เสียชีวิตนะคะเพราะอวัยวะก็ทำงานได้ไม่เป็นปกติ
พอเสียชีวิตนะคะทางครอบครัวก็นำศพของคุณตาจรูน
มาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสุนทราราม
เพื่อทำพิธีรดน้ำศพและสวดพระพิธรรม
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าล่ะค่ะ
จากญาติพี่น้องที่ทราบข่าวแล้วเนี่ยก็ยังมีเพื่อนบ้าน
ทีมข่าวเราได้ไปพูดคุยกับนางฉลวยจริตเอกภรรยาของคุณตาจรูน
บอกว่าเสียใจที่สามีมาด่วนจากไป
ถึงวันนี้ยังทำใจไม่ได้เนี่ยนะคะ
แล้วก็บอกว่าถึงแม้ว่าการจากไปของคุณตาครั้งนี้เนี่ย
ทำให้เสียใจแต่ก็พร้อมจะอโหสิกรรมให้กับผู้ก่อเหตุค่ะ
แล้วก็บอกว่าคุณตาจะได้ไม่ทรมานอีกต่อไปนะ

นางสาววนิดามณีพันธ์ ลูกสาวของคุณตาจรูนเนี่ยครับ

หลังจากที่เกิดเหตุ
นี่นะคะทางด้านผู้เกาะเหตุก็คือในจอร์จเนี่ย

คือผู้สิทธิ์ข่าวก็พยายามถามทางด้านครอบครัวของคุณตาจรูนนะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณยายฉลวยหรือว่าลูกสาวของคุณตาคือนางสาววนิดาเนี่ย
ถามตกลงแล้วในจอร์ดมารับผิดชอบ

คุณวานิดาก็เล่าให้ฟังคือตอนช่วงต้นเนี่ย

แล้วก็หายไปจนกระทั่งถึงวันที่ยี่สิบมีนาคม
แต่หลังวันที่ยี่สิบมีนาคมเนี่ย
นายจอร์ดก็มาเยี่ยมพ่อที่บ้านเกือบทุกวัน
และบางครั้งนายจอร์ดกับคนในครอบครัวของคุณตาจรูนเนี่ย
ก็พาคุณตาจรูนไปตรวจร่างกายด้วยกัน
คือทางด้านลูกสาวของคุณตาจรูนแล้วก็ลูกชายของคุณตาจรูนเนี่ย

ใช่เพราะว่าที่แรกลูกชายของคุณตาจรูน
บอกว่าไม่ให้อภัยนะแต่ในเมื่อทั้งแม่เอง
ลูกสาวอีกคนนึงให้อภัยหมดเลย
ผมก็ทำอะไรไม่ได้ก็คงก็ต้อง ไปตามนั้นครับ
แต่เธอก็บอกว่าเรื่องของคดีก็คงต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของตำรวจ
แล้วก็มีคำพูดจากลูกของคุณตาจรูนบอกว่า
ทางนายจอร์ดก็มีลูกสาวเล็กอีกสองคน
ลูกเล็กอีกสองคนก็เห็นใจเขาเหมือนกันนะฮะ
เรื่องนี้กลายเป็นกระแสสังคมที่ถูกมองนะครับ
ว่านายจอร์ดทำผิดจนกระทั่งคุณตาเสียชีวิต
แต่ว่าครอบครัวของคุณตาให้อภัยนะฮะ
มันก็เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะคะ

และนอกจากนี้แล้วนะคะเรื่องของค่าเสียหายที่นายจอร์จจะต้องชดเชยให้เนี่ย
จากเดิมที่จะต้องชดเชยให้หนึ่งแสนบาทนี่นะคะ
แต่ว่านายจอร์ดก็ต่อรองเหลือแปดหมื่นบาท
แบ่งใจด้วย ยี่สิบเจ็ด งวด
ที่ผ่านมาจ่ายให้เพียงแค่ สามพัน บาท
ก็ยังขาดอยู่อีก เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท
ครอบครัวก็กังวลว่าเอ๊ะแล้วเงินส่วนที่เหลือนี้จะได้รับการชดเชยไหมด้วยนะคะ
สำหรับงานศพของคุณตาซาเล้งเนี่ยค่ะทางครอบครัวนะคะได้กำหนดสวดพระอภิธรรมจำนวนสี่วันนะคะ
ก็คือวันที่ สามสิบ มีนาคมถึง สอง เมษายน แล้วก็จะเข้าสู่พิธีชาปนกิจในวันอังคารที่ สาม เมษายนนะคะ
พูดถึงเรื่องของคดีกันหน่อยนะคะนายนราธรโสติยังหรือนายจอร์จนี่แหละ
ก็ถูกปล่อยตัวชั่วคราวคือได้รับการประกันตัวในวงเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทโดยไม่มีเงื่อนไขนะคะ
ขณะที่ทนายความยอมรับนะคะว่าไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์จะบานปลายจนถึงขั้นเสียชีวิต
เพราะว่าเบื้องต้นได้เจรจากับคู่กรณีแล้วนะคะจึงไม่ได้เยียวยาทางครอบครัวเท่าที่ควร
ซึ่งหลังจากนี้ก็คงจะต้องติดตามดูต่อไปนะคะ
คือเมื่อวานใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่านายจอร์จจะได้รับการประกันตัวนะฮะ
โมงครึ่งทางด้านของพนักงานสอบสวนสนห้วยขวางก็คุมตัว
นายจอร์จไปยื่นฝักขังต่อสารผลัดแรกนะครับเป็นเวลา สิบสอง วัน ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคมถึง สิบ เมษายน
ก็บอกว่าเนื่องจากต้องสอบปากคำพยานเพิ่มอีกสี่ปากต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ลายพิมพ์นิ้วมือของผู้ต้องหา
ประวัติการต้องโทษและอื่นในชั้นสอบสวน
ผู้ต้องหาให้การรับสาภาพเฉพาะข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บทางกายและทางใจเท่านั้นนะครับ
ยังปฏิเสธข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ซึ่งสารก็พิจารณาคำร้องแล้วก็สอบถามผู้ต้องหาแล้ว
ไม่คัดค้านการประกันตัวแล้วก็ไม่คัดค้านการฝากขังจึงอนุญาตให้ฝากขังได้
แต่ต่อมานะครับนางสาวศรีสมรหรือว่าเมคนกล้าซึ่งเป็นแฟนของนายจอร์จเนี่ย
คำร้องนะพร้อมเงินสด หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทขอปล่อยตัวนายจอร์จชั่วคราว
สารก็พิจารณาคำร้องและหลักทรัพย์แล้วมีคำสั่งอนุญาตให้นายนราธร
ตีราคาประกัน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทโดยไม่กำหนดเงื่อนไข
แล้วก็กระทั่งเวลาบ่ายสามโมงสิบนาที
คุณคิดดูตั้งแต่สิบโมงครึ่งนะอยู่ในศาลจนกระทั่งออกมาตอนบ่ายสามสิบนาทีเนี่ย
นายจอร์ดถูกปล่อยตัวออกจากห้องขังสีหน้าสีตาเคร่งเครียดอย่างชัดเจน
ผู้สื่อข่าวของเราพยายามที่จะสอบถามเอาไมค์ไปจ่อสอบถามทุกช่องเลยนะ
อยากจะได้คำพูดจากปากของนายจอร์ดแต่นายจอร์ดนิ่งเงียบ
แล้วก็ขึ้นรถเดินทางกลับทันทีนะครับ

ข้อหาเรื่องของการทำร้ายผู้อื่น

แล้วก็ว่าไปตามขั้นตอนของทั้งชั้นสอบสวนแล้วก็ชั้นศาลด้วยนะครับ